มาแล้วจ้า
ตลาดกันดีกว่าตลอดตลาดวันนี้นะคะ
เดี๋ยวใบตองจะพาไปเช็คราคาสินค้าในตลาดนะจ๊ะ
ไปดูราคาของเนื้อสัตว์กันก่อนเลยดีกว่าว่าวันนี้มีปรับเปลี่ยนหรือเปล่า

คงที่นะคะหมูเนื้อแดงค่ะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
สะโพกไก่ค่ะแปดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ก็ห้าบาทต่อฟองนะจ๊ะ
เช็คราคาของผักกันบ้างดีกว่าค่ะ
ช่วงหน้าหนาวแบบนี้ผักเป็นยังไงบ้างนะ
หล่ำปลีเขียววันนี้ค่ะสิบสามบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
ใบกะเพรานะคะหกสิบบาทต่อกิโลกรัมโหระพาก็หกสิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะกระเทียมไทยแกะกลีบวันนี้หนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัมจ้ะ